ผู้ชมแฟนคลับวงโลโซอยู่ที่ไหนมากองกันตรงนี้เลย
เพราะว่าล่าสุดนะคะบันเทิงไทยรัฐได้รับการยืนยันนะคะ
ต้องใช้คำนี้ว่าที่เดียวที่แรกเลย
ปีหน้าฟ้าใหม่นะคะเสกโลโซแล้วก็วงเนี่ยค่ะจะครบรอบ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
จะมีคอนเสิร์ตใหญ่แล้วล่ะคุณผู้ชม

พี่การวิพากรแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนแบบนี้นะคะ
ก็จะเห็นนะคะอย่างวันที่ยี่สิบหกตุลาคมยี่สิบห้าเนี่ยคุณผู้ชม

แฟนคลับเขาก็ไปถามว่าตกลงจะทำอะไร

คืออย่างนี้นะคะแล้วก็ล่าสุดเลยค่ะ

อันนี้ดีมากคือเล่นสดแล้วแบบ

ฉันหรือเธอที่เปลี่ยนไปค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมเราได้รับคำตอบนะคะ

เมื่อคุณการวิพากรเนี่ยค่ะก็คือเป็นภรรยาพี่เสก

จะแถลงข่าวใหญ่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม

เป็นการกลับมารวมตัวครบสมาชิกเลยที่เราเห็นเนี่ย

เตรียมระเบิดคอนเสิร์ต ยี่สิบห้า ปีโลโซ
แน่นอนอับไปฟังเสียงพี่การ confirm หน่อยค่ะ
พร้อมเชิญสื่อด้วยนะคะก็เชิญตรงนี้เลยนะคะ วันที่ยี่สิบห้า ค่ะค่ะ
ธันวาคมคริสต์มาสก็เล่นโชว์ให้สื่อมวลชนดูค่ะปีหน้า ยี่สิบห้า ปีโลโซนะคะ อ๋อ พี่ก็เลยเลือกวัน
ที่ยี่สิบห้า รออะ จากอิมแพค
อันนี้พี่บอกหนูก่อนเลยเหรอว่าจะจัดเนี่ย บอกคนแรกเนี้ย ตรงเนี้ย
บอกคนแรกไง ใช่แล้วก็คุณการพี่การเนี่ยค่ะให้ดิฉันเป็นคนจัดคิวด้วยนะคะ
จัดคิวใครจะไปสัมภาษณ์รอติดตามได้กับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ขอบคุณคุณผู้จัดการวงเสกโลโซด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ